แล้วก็วันนี้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบานเลย
เพราะบอกว่ามีนักธุรกิจชาวจีนที่อยู่ในบ้านเรา
ปรากฏว่าถูกกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกันได้ไม่นาน

ก่อนหน้านั้นทำร้ายแล้วรอบหนึ่งที่โต๊ะอาหาร

มีคลิปวงจรปิดที่โรงพยาบาล
ให้เห็นกันชัดเจนตอนที่บุกเข้าไปทำร้ายนะฮะ
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้นะฮะ
เดินเข้ามาในโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากนั้นเหมือนเดินหาอะไรใครสักคนอยู่นะฮะ
ซึ่งในโรงพยาบาลเนี่ยปรากฏว่ามีนายโทนี่เนี่ยเข้ารับการรักษาตัวอยู่ภายในห้องฉุกเฉินเนี่ย
คู่กรณีคือผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเดินไปเดินมาจนกระทั่งสักพักหนึ่งสามารถเข้าไปในห้องฉุกเฉินได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะแล้วก็เข้ามาถามพยาบาลในห้องฉุกเฉินนะฮะ
ว่านายโทนี่อยู่ไหนประมาณนี้นายโทนี่อยู่บนเตียงนู้นคุณปรากฏผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยเดินไปฮะ
หลังจากนั้นทำอะไรฮะนี่ครับคุณผู้ชมคว้าไฟฉายเป็นไฟฉายของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะ
ฟาดหัวนายโทนี่เข้าไป คุณผู้ชมขณะเขานอนเจ็บอยู่แบบนั้นนะ
ก่อนหน้านั้นเขาถูกแก้วเบียร์แก้วหนาฟาดแล้วนะ ถูกนายเสื้อขาวเนี่ยเป็นคนฟาดแล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาล
สุดท้ายมาถูกฟาดซ้ำนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มีคลิปวงจรปิดนะ
สามารถที่จะเอาผิดได้แต่เหตุฉะไหนตำรวจไทยถึงไม่ทำงาน

เขาเอามาร้องต่อทนายบรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ซึ่งนายโทนี่อายุ สี่สิบ ปีเป็นนักธุรกิจชาวจีน
มาอยู่ในบ้านเราร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ที่สำนักงานทนายคู่ใจอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนี่ย

ส่วนคุณโทนี่เป็นคนเสื้อดำที่ใส่หมวกปิดบังใบหน้าไว้แบบนี้นะครับ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ สิบสี่ กันยายนปี หกห้า นะปีที่แล้ว
เวลาสามทุ่มคือ ไป กินดื่ม ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แรก เริ่มเดิมทีนะครับเขา
พร้อมกับคู่กรณีคนเสื้อขาวเมื่อกี้ที่บุกไปที่โรงพยาบาล

แล้วก็ยังมีเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คนนะ
ตอนนั้นกินข้าวกันเสร็จแล้วเตรียมแยกย้ายกัน
ปรากฏตอนนั้นนะชายเสื้อขาวคู่กรณีเมามากพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ตัวนายโทนี่เป็นห่วงก็เลยบอกกับคู่กรณีบอกว่าเดี๋ยวเรียกรถมารับเอาไหม
โทรหาใครให้มารับกลับบ้านจะปลอดภัยกว่านะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นโทรหาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนายโทนี่ก็ไม่รู้จักนะ
เมื่อผู้หญิงมาถึงก็ทักทายใช้กำปั้นชนกัน
ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะ
คือโทนี่กับผู้หญิงก็แค่ทักทายกันเอากำปั้นชนกันเท่านั้นเอง

แต่ก็ชมผู้หญิงคนนั้นว่าโอ้หน้าตาดีจัง
ปรากฏว่าชายเสื้อขาวที่ปรากฏในคลิปน่ะ
ตอนแรกก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ด้วยกันดีนะ
คว้าแก้วคุณแก้วเบียร์ซึ่งมันหนาเนี่ย
ฟาดใส่หัวเขาเมื่อกี้ ฟาดหลายครั้งจนศีรษะแตกคุณผู้ชม โอ้
ก็เพราะว่าแบบไปชมหรือเปล่าว่าหน้าตาดีอะไรแบบนี้

เมื่อกี้เขาเปิดหัวให้ดูใช่ไหมถูกเย็บนะคุณนะ
และทีนี้เขาก็เลยเข้าโรงพยาบาลตอนที่จะถูกเย็บนั่นแหละฮะ
ปรากฏว่าชายเสื้อขาวบุกที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
เอากระบอกไฟฉายที่แย่งมาจากมือของคุณหมอคุณพยาบาลนะนะ
เอามาฟาดหัวเขาเข้าอีกนะฮะรวมแล้วเขาเย็บหัวสี่สิบเข็ม

คุณผู้ชมฮะทีนี้แจ้งความกับตำรวจสนสแหมดำกับสนท่าข้าม
ในข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บแตก

เพราะทางฝั่ง คู่กรณี รู้จักกับตำรวจระดับนายพล คนหนึ่ง แรกเริ่มเดิมทีนะครับเขาเปิดตัวนี้นะครับ

ขนาดคนไทยตีกันในโรงพยาบาล

ทำไมไม่ออกหมายจับมีคนหนุนหลังหรือเปล่า
มาอ้างว่าอิทธิพลของนายพลไม่ได้ไง
ฟังเสียงทนายรณรงค์นะฮะ

ทางฝ่ายทนายมีข้อมูลหมดแล้วค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่เขาต้องการตอนนี้คือ
อยากจะทำให้เรื่องของเขามันรับรู้ไปถึงสังคม
นะคะแล้วก็อยากให้ กระบวนการของกฎหมายเนี่ย

ให้ให้กลับมาทำคดีนี้ให้เขาอย่างแบบเป็นธรรม
แล้วก็ให้เขาได้รับความเป็นธรรมที่สุด

ให้กับ การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้กับคนในสังคมได้รับรู้เรื่องนี้ คือเข้ามาเสร็จปุ๊บ ไปแย่ง
บอกไฟฉายจากหมอ แล้วเอาทุบที่ศีรษะของเขา

ไม่กล้าอยู่ไทย เพราะเป็นนักธุรกิจเดินทางมา

แต่ปัญหาก็คือพอเขาไปแจ้งความแล้ว
ปรากฏว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่

สน.แสมดำ สน.ท่าข้าม
เป็นสอนอในจุดที่เกิดเหตุทั้งสองแห่ง
นี่แหละฮะเป็นเรื่องที่ถึงมือทนายรณรงค์แล้ว
เพราะว่านายโทนี่คนจีนคนนี้เขาบอกเขากลัว
ทำธุรกิจอยู่เมืองไทยแล้วอยู่มาถูกคนจีนด้วยกัน
ทำแบบนี้และคนจีนผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทำไมมีแบ็คมีคนหนุนหลังเป็นระดับในพลด้วยนะ
เออนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องรอดู
วันนี้คุณผู้ชมฮะ ทนายรณรงค์เนี่ยนะฮะ
พาลูกความเนี่ยพาคุณโทนี่เนี่ย
ไปเลยคุณไปกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ค่ะ อ่า นี่ไปมาแล้วนะ นี่นะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ เออนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลทนายรณรงค์
พานายโทนี่นักธุรกิจจีนที่ถูกเย็บ สี่สิบ เข็ม
เข้าร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง

เนื่องจากคู่กรณีเป็นนักธุรกิจชาวจีนเหมือนกัน
และอ้างว่ารู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ก็เลยหวั่นคดีจะถูกแทรกแซงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทนายรณรงค์ก็บอกว่าโอ้โหหลังเกิดเหตุผ่านมากี่เดือนแล้วคุณ
เดือนตั้งแต่กันยายนปีก่อนนะ
ทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า
แล้วก็บอกว่ามีข้อพิรุษที่โรงพยาบาลไม่เข้าแจ้งความเหตุการณ์นี้ด้วย

ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมที่กองบัญชาการตำรวจนครบานนี่แหละนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะฮะ